กลับมาที่เรื่องของเสียงระคังที่วัดไซกันหน่อยในกรุง

ยังคงดังอยู่แต่ไม่ได้ดังแบบว่าเป็นการตีนะ
แต่มันสะเทือนไปถึงเรื่องราวของคดีความต่าง

ถูกต้องก็ต้องเข้าไปตรวจสอบในคอนโดซิอยู่กันยังไงมีใครอยู่บ้าง
สรุปแล้วไปเจอคุณผู้ชมต่างชาติหนีคดีมา
เป็นชาวเกาหลีครับไปโกงมาหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านวอนมากบดานอยู่ที่คอนโดแห่งนี้คุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยว่าเขาเป็นมาเป็นไปอย่างไรถึงมาอยู่ที่นี่ได้และตำรวจไปเจอได้อย่างไรนะฮะ
ผลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพามรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
พอมันมีเรื่องราวของเสียงระคังของวัดที่ไปกระทบกับคนในคอนโด
มันก็มีการเข้าไปตรวจสอบนะฮะเขามีการไปจับกลุ่มนายลีซุงคุงนะฮะ
ซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีใต้ ตอนนี้พอไปเจอแล้วเนี่ยไปตรวจสอบประวัติ
กลายเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของเกาหลีใต้คดีช่อกงรวมถึงเจ็ดคดี
หลังจากผู้ต้องหามรายนี้ไปเช่าคอนโดข้างวัดใส่ซึ่งมีข่าวมีคางเรื่องของเสียงระคังนี่แหละนะฮะ
เขาพักมาอยู่กว่าหกปีแล้วคุณผู้ชมไม่โดนจับไม่มีใครไปเจอนะฮะ
นอกจากเสียงระคังนี้นำเหมือนที่คุณบอก

ท่านก็บอกว่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบคอนโดนี้
ตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองนะฮะระหว่างการตรวจสอบ
ไปพบนายคนนี้ชื่อในลีพักอาศัยอยู่
ก็เลยเป็นมาเป็นไปยังไงดูหน่อยซิมีพาสปอร์ตไหม
เดินทางเข้ามาไทยตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
อนุญาตให้อยู่ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย

แต่มันหมดอายุหมดอายุเรื่องพาสปอร์ตไปแล้ว

แต่ว่าในลีเนี่ยยังคงลักลอบอยู่ในประเทศไทย
รวมกว่าหกปีเจ็ดเดือน

คือวีซ่าหมดอายุไปแล้วแต่ว่าไม่กลับประเทศไป
อยู่ต่อถึงหกปีเจ็ดเดือนที่คอนโดนี้นะฮะ
ตำรวจก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมถึงไม่กลับประเทศ
หลบหนีคดีมาหรือเปล่าก็เลยตรวจสอบประวัติไป
ยังสถานทูตเกาหลีใต้พบว่าแน่นอน
นายคนนี้เป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีหมายจับคดีช่อโกง
และเป็นที่ต้องการตัวของทางการเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก
โดยทางการเกาหลีใต้ออกหมายจับเจ็ดหมาย

ตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายลีนะครับในความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าว

โดยการอนุญาตสิ้นสุด พร้อมประสานทางการเกาหลีใต้ไปรับตัวแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศต่อไปขณะที่การตรวจค้นตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบคอนโดนี้อย่างละเอียดเลย มีเป้าตรวจค้น สามสิบ ห้อง แต่ว่า
ตรวจสอบได้เพียงหกห้องพบว่าต่างชาติห้าคน
มีการแจ้งที่พักถูกต้องกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
และชาวเกาหลีใต้หนึ่งคนที่พบว่ามีหมายจับ

ไม่ได้มีการแจ้งรายชื่อผู้เข้าพักว่าเป็นชาวต่างชาติ

ซึ่งต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็มีข่าวมีข่าวออกมาว่าประมาณสามสิบห้องที่พบเนี่ย
น่าจะเป็นต่างชาติที่ไม่มีการแจ้งต่อมอว่ามาอยู่ที่คอนโดที่นี่
อาจจะมีการอยู่เกินวีซ่าด้วยหรือเปล่ายังไม่ทราบเหมือนกัน